คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของความเชื่อ

คือเมื่อวานนี้นะฝนตกโปรยปลายค่ะแต่พี่ไทยก็ต้องไปวิ่งค่ะ
วิ่งแก้บนนะคะวิ่งร้อยรอบเลย
ว่าอะไรรู้ว่าอะไรรู้ไหมคะ
เกิดเรื่องแบบเหลือเชื่อเกิดขึ้นค่ะ
โดยพี่ไทยเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจู่ก็ฝันไม่ดีตลอดเลย
ฝันร้ายคุณผู้ชมฝันว่ามีสัตว์ร้ายมาตามรังคงรังควาน
บางวันก็เป็นแมงปองบ้างเป็นงูพิษบ้าง
ไล่กัดไล่ฆ่าซ้ำวันก่อนนะคะหนักสุด
ฝันเห็นหน้าน้องแตงโมลอยขึ้นมาเลย
เจ้าตัวก็เลยคิดเอกใจขึ้นมาเอ๊ะเราลืมอะไรไว้หรือเปล่านะคะ
ปรากฏว่าคิดขึ้นได้ค่ะเมื่อปีที่แล้วจำได้ไหมคะ
ช่วงที่มีข่าวคุณแตงโมพี่ไทยไปช่วยตามหาร่างคุณแตงโม
ที่แม่น้ำเจ้าพญาช่วงแรกหาไม่เจอหลายวันเลยนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกอ้าวคุณไทยเอางี้ดีกว่าลองไปบนดูสิวัดแถวนี้
วัดป่าแสงธรรมชาติเขาศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
พี่ทัศน์มันไม่มีทางแล้วอะก็เลยโอเคไปก็ได้ค่ะ
ชวนทีมงานไปพอเข้าวัดไปเสร็จปุ๊บก็จุดทูปขอ
แล้วก็บนเอาไว้บอกว่าถ้าเจอร่างของน้องแตงโม
จะวิ่งรอบเสด็จพ่อรอห้า หนึ่งร้อยรอบ

ซึ่งพอออกจากวัดปุ๊บค่ะลงเรือไปไม่ถึงชั่วโมง
ตามข่าวเลยพบร่างคุณแตงโมคุณผู้ชมพูดไปขนลุกเลย

ใช่เพิ่งมาเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชม
ซึ่งล่วงเลยมาปีกว่าพี่ไทยแกก็งานยุ่งอะ
นะคะก็ไม่ได้ไปแก้บนเสียทีจนมาคิดขึ้นได้เมื่อคืนค่ะ

เมื่อวานค่ะจึงตัดสินใจไปแก้บนให้คุณแตงโมด้วยกัน
วิ่งหนึ่งร้อยรอบรอบอนุสวรีเสด็จพ่อรอห้า
เค้กอ๋อเขาเรียกว่าอะไรปอนยักษ์เลยอะ เค้กวันเกิดเมื่อปีที่แล้วค่ะ ใช่เนี่ยค่ะ ภาพนี้ เป็นแฟ้มภาพเมื่อปีที่ แล้วค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะพี่ไทยก็ตั้งใจมากค่ะ ใช่ค่ะ เค้กลูกกุหลาบใช่ ไหมนี่ ไง นี่ไง เออ
พอมาถึงก็จุดทูบเก้าดอกบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ

วิ่งครบหนึ่งร้อยรอบพอดีแม้จะมีสายฝนโปรยปลาย

เป็นสาเหตุทำให้พี่ไทยต้องมาวิ่งหนึ่งร้อยรอบกันค่ะ
ประมาณยี่สิบกว่ากุมภา
ที่ทุกคนวันสองวันนี้หากันไม่เจอเลย

พี่ไปก็หาอยู่ประมาณครึ่งวัน

ขอให้น้องร่างน้องแตงโมขึ้นลอยเหนือเหนือ
ขึ้นน้ำเจ้าพระยาขึ้นมาให้แล้วทำให้เราเจอนะ
ทำไมถึงเลือกมาวันนี้วันนี้วันที่ห้านะครับ

ฝันเห็นช้างฝันเห็นงูจงอาง
ในในฝันนี้เขาทำนายว่า
ก็นึกไป โอ้โหตายแล้ว
ภาพน้องแตงโมลอยขึ้นมา จะว่าไม่คิด

ด้วยความที่เมื่อวานฟ้าฝนด้วยคุณผู้ชมเสียงเขาค่อนข้างจะไม่ได้ยินนะคะ
แต่ว่าความตั้งใจพูดตรงพี่ไทยโทรมาตอนเราจะเข้ารายการแล้ว
พี่ยังบอกว่าพี่ไทยเอาคิดดีเพราะว่าเมื่อวานฝนมันตกหนักนะกรุงเทพ
หลายที่น้ำท่วมแกบอกว่าไม่ได้อะพี่แบบพี่นอนไม่หลับอะเออต้องไปแล้วว่างพอดีด้วยไง
มันคิดขึ้นได้ไงเราก็เลยต้องไปเพราะว่าเดี๋ยววันหลังแกทำงานแล้วแกลืมไม่ได้ ที่สำคัญค่ะ อันนี้พี่ไทยบอกเขามีเลขประจำตัว
ก็ได้ตัวเลขมาหนึ่งเลขก็คือเลขห้านั่นเอง ก็จดไว้เช่นเดียวกัน จ้ะ

เป็นห้าห้า แต่ทำแบบนี้ดีแล้วนะเพื่อสบายใจ
เพราะว่าบางทีการที่เราฝันร้ายเนี่ยเพราะว่าอะไรจิตเราเป็นกังวล

ฝันซ้ำแบบนี้ทำแล้วสบายใจทำเถอะพี่เนาะ